มาอีกกรณีหนึ่งนะคะเป็นจ่าทหารบกเมาสุราค่ะ
ขับรถกระบะพุ่งชนรถยนต์ที่จอดอยู่ข้างทาง
ซึ่งรถยนต์คันนั้นในนั้นมีแม่กำลังให้นมลูก
แต่ก็ยังเคราะห์ดีที่แม่ลูกบาดเจ็บเล็กน้อย

ถนนสายนครนายกท่าด่านเขตเทศบาลเมืองนครนายกนะคะอาสากู้ภัยสว่างอาริยะ
ได้เข้าช่วยเหลือผู้บาดเจ็บภายในรถทะเบียนหกลจุฬาหนึ่งสามเก้าสอง
กรุงเทพมหานครเป็นแม่เด็กหนึ่งคนทารกหนึ่งคนและเด็กสองขวบอีกหนึ่งคน
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลนครนายกเนี่ยสภาพที่เกิดเหตุมันขนาดนี้เลยนะคะ
คู่กรณีที่ขับรถมาชนแม่ลูกที่อยู่ในรถก็คือจ่าสิบเอกจุลาพาธีระนะคะ
อายุสี่สิบเก้าปีนะคะเป็นทหารแผนกซ่อมบำรุงโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้า
เป็นเจ้าของรถกระบะทะเบียนกไก่งองูแปดเก้าห้านครนายกนี่แหละค่ะ
คือคนขับเนี่ยอยู่ในสภาพมืนเมาเบื้องต้นก็ยอมรับบอกว่า
กลับมาจากดื่มเหล้ากับเพื่อนแล้วก็กำลังเดินทางกลับบ้านที่ตำบลเขาพระ
ทีนี้เราไปถามอีกฝากฝั่งหนึ่งก็คือนายยงยุทธ์วนิชากรอายุ สามสิบหก ปี
เป็นเจ้าของ รถยนต์แล้วก็เป็น สามี ของผู้ บาดเจ็บนะคะ แล้วผมก็นั่งนั่ง กินเหล้าอยู่ที่นู้น
บอกว่าตอนที่กินข้าวอยู่ในร้านอาหารแล้วก็ให้ภรรยาอยู่ในรถอยู่กับลูก
เพราะว่าให้นมลูกอายุสิบเดือนอยู่เลยแล้วลูกอีกคนนึงอายุสองขวบก็เล่นอยู่ในรถด้วยกันนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือว่ารถกระบะของจ่าสิบเอกจุฬาเนี่ยวิ่งมาด้วยความเร็ว
แบบไม่มีการแตะเบรกเลยแล้วก็พุ่งชนรถยนต์ที่จอดอยู่อะค่ะ
แต่เขาบอกว่าโอ้โหยังเคราะห์ดีนะภรรยาและลูกเนี่ยไม่ได้บาดเจ็บรุนแรง
ตอนเห็นเหตุการณ์นะตัวเขารีบวิ่งไปดูภรรยาและลูกก่อนเลย

ใช่แต่คุณผู้ชมมันน่าเจ็บใจตรงที่ว่า
ระหว่างเกิดเหตุจ่าสิบเอกจุลาพูดย้ำว่า

เออกูไม่ได้ทำอะไรเนี่ยกูไม่ได้ทำอะไรผิดเลย

ทีนี้ตำรวจก็เลยนำตัวจ่าสิบเอกจุฬา

ก็พบค่ะว่าปริมาณแอลกอฮอลเกินกว่ากฎหมายกำหนด

ควบคุมตัวไปยังสพเมืองนครนายก

ขับมาเร็วแล้วขับไปชนรถที่จอดเฉยเนี่ยนะ